คุณผู้ชมคะเราไปเห็นในเพจแม่ทัพลิงอะค่ะ ครับ
เขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้
ก็เหมือนกับลูกศิษย์เขาไปทำพิธีไหว้ครูกับฤษี
แล้วมีอาการเหมือนแบบของขึ้นอะไรแบบนี้

ทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้ก็ไปที่สำนักศักยันต์อาจารย์
เทวริสราชาสมิงพรายหรืออาจารย์นิ
บรมครูเป็นครูใหญ่ปู่เจ้าสมิงพลายพรมศรีหน้าอยู่หน้าบ้าน
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกศิษย์ลูกหาเคารพสัทธาก็ได้กราบไหว้นะคะ

อาจารย์นี้บอกว่าอ๋อผู้ชายในคลิปนี้เหรอที่เขาแชร์กันอยู่เนี่ยเหรอ
ก็ของขึ้นตอนทำพิธีนั่นแหละ

แต่ละเดือนก็จะมีลูกศิษย์แวะเวียนมาให้ศักยันต์ทำพิธีครอบครัว
เดือนหนึ่งก็อุ้ยยี่สิบสามสิบคนเลยอะค่ะ
ทุกครั้งก็จะสอนลูกศิษย์ให้รักษาศีลห้าดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ ทำพิธีปลุกเสกนะครับอัญเชิญ
เทพเทวดาครูบาอาจารย์เนาะอัญเชิญอักขระเลขยันต์นะครับ มาประจุเนื้อประจุหนังสิทธิ์นาเสร็จแล้วก็เนาะ ไหว้พระคาถาที่เป็นมงคลเนาะขอบพระคุณทีมงานไทยรัฐทีวีเนาะครับเนาะที่มาทำข่าววันนี้เนาะ
ขอขอบพระคุณเนาะที่เป็นสื่อนะครับเนาะ ได้เผยแพร่วัฒนธรรมของ อักขระเลขยันต์
การศักดิ์เสกเลขยันต์ก็มันมีมานานช้านานเนาะสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น
ก็มีลูกศิษย์ของอาจารย์นิเข้ามาทำพิธีด้วยนะคะ
แล้วก็มีของขึ้นจริงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
ธรรมสวนการโร ธรรมสวนการโรอายัมปทันตาโอมพุทธวันจิตวาข้าพเจ้าขอกราบ
รมีคุณพระพุทธคุณนางพระธรรมคุณนางพระสังฆคุณนางอีกทั้งคุณพระบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั่วเทพเทวราขอบจักรวาลโอมหา
ผู้เพชรรู้การอีกทั้งนักพจน์นักศิษย์วิทยาธรอีกทั้งพระ
แม่พระธรณีพระแม่พระคงคาพระเรือ
พระพรายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอ
โอมมะมะมามาโอมเรขายันตังอุปจติอัครายันตังอุปจติคาถายันตังอุปจติยันตายันตามหายันตังพรหมโนยัง
ทีมข่าวก็คุยกับลูกศิษย์ด้วยนะคะสองท่านนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าตอนทำพิธีเขาแบบฝืนตัวเองไม่ได้จริง
ก็จะมีอาการชาที่มือแล้วก็ต้องปล่อยปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ เราก็ไม่ได้ไปโปรโมทอะไรให้เขาหรอก ใช่ค่ะพี่อุ๋ย
แต่ก็อยากจะไปถามเขาว่าเออมันจริงไม่จริงยังไง